ความรักเนี่ยตอนรักกันทุกอย่างก็เป็นสีชมพู
ยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน

แต่พอเลิกกันนะคุณผู้ชมอะไรมันก็ขม
แค่ใบหน้ากันบางทียังไม่อยากเห็นหน้าเลย
คือมีสามีภรรยาคู่นึงเขาเลิกกัน
แต่ว่าอดีตสามีต้องการจะไปง้อภรรยาขอคืนดี

ทีนี้สามีคืออยากเอาชีวิตกับคุณผู้ชม
เอาน้ำมันลาดทั้งอดีตภรรยากับลูก

แต่โชคดีไฟมันตัดซะก่อนครับ

เนื่องจากว่าอดีตสามีอายุสามสิบหกปีเนี่ย
ก็ตามไปง้อภรรยาเพื่อจะขอคืนดี
แต่ว่าไม่สำเร็จภรรยาไม่คืนดีด้วย
ก็เลยราดน้ำมันใส่ภรรยากับลูก

แล้วก็เอาสายไฟไปเสียบปั๊ก
จะไปช็อตแต่ไฟมันตัดก่อนคุณผู้ชม

เหตุเกิดที่บ้านเช่าที่ตำบลสุรศักดิ์
อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีนะฮะ

เมื่อวานเนี่ยผู้เสียหายก็คืออดีตภรรยาเนี่ย

อดีตสามีคนนี้พยายามง้อตลอดนะ

และเมื่อสองเดือนก่อนยังเอาลูก
จากโรงเรียนแล้วหนีไปอยู่ที่สมุทรประการโดยที่ไม่บอกด้วย

แล้วก็ส่งข้อความมาทางไลน์คมคู่บอกว่า
เนี่ยถ้าไม่ยอมคืนดีจะฆ่าลูกให้ตาย
อันนี้คือพ่อนะพ่อส่งไปหาเมียว่างั้นเถอะ
บอกว่าเนี่ยถ้าไม่คืนดีก็จะฆ่าลูกของเราให้ตาย
เห็นท่าไม่ดีก็เลยยอมพูดคุยด้วย

อดีตสามีเนี่ยคืนลูกกลับมาให้
รับตอนนี้รู้สึกกลัวมาก
เพราะว่าไม่รู้ว่าอดีตสามีจะกลับมาทำร้ายอีกหรือเปล่า

ทางนี้ก็อยากให้อดีตสามีคิดถึงอนาคตของลูกหน่อย
อยากให้เรื่องทุกอย่างจบลงด้วยดี

แต่ว่าเขาไม่อยากกลับไปคืนดีแล้วนะครับ
มาถามตำรวจบ้างว่าเรื่องของคดีความเป็นอย่างไร

จังหวัดชนบุรีก็เปิดเผยบอกว่า
จากการสอบประคำผู้เสียหายคือภรรยาพบว่าสามีไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกัน
แล้วเข้าไปทำร้ายภรรยากับลูกในห้องเช่าใช้น้ำมันราดแล้วก็สายไฟเนี่ย
เขาปลอกเปลือกเหลือแต่ลวดทองแดงเสียบเข้าไปที่ปลั๊กพ่วง
หวังจะช็อตให้ตายแต่โชคดีอย่างที่คุณน้ำแข็งบอก
คือมันมีคัทเอาท์ใช่ไหมมันก็ตัดไฟซะก่อน
ก่อนหน้านี้เนี่ยยังเคยข่มขู่จะเอาชีวิตกันหลายต่อหลายครั้งทีเดียว
แล้วก็วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะลูกเนี่ยเก้าขวบเนี่ยตกอกตกใจร้องห่มร้องไห้
ภรรยาตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงเนี่ยนะข้างในห้องนะคุณทัศนัยกลิ่นน้ำมันเนี่ยคลุ้งไปหมดเลย
ตัวทั้งภรรยาเองแล้วก็ลูกชายเก้าขวบตัวเปียกชุ่มด้วยกลิ่นน้ำมัน
คือก็ต้องตกใจคือพ่อจะมาฆ่าจะมาฆ่าแม่กับฆ่าตัวเองนะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยสั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ไปดูซิว่าพฤติกรรมพฤติการของเขาเป็นอย่างไร
รวมทั้งเรื่องของเส้นทางการหลบหนีด้วย
แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องในครอบครัวก็ตามนะคุณผู้ชม

ถ้าคนร้ายทำสำเร็จแน่นอนคุณผู้ชมมันต้องเกิดเหตุร้าย

ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้กับผู้หญิงจะเป็นอย่างไรบ้าง

คือสามีพบว่าเคยมีหมายจับด้วยนะ
เรื่องของคดียาเสพติดแล้วเคยถูกจับกลุ่มดำเนินคดีมาแล้วด้วย
ซึ่งหากสอบปากคำผู้เสียหายแล้วเสร็จ
และชัดเจนว่าพฤติการของผู้ก่อเหตุเป็นอย่างไร
เข้าข่ายเรื่องของทำร้ายร่างกายหรือพยายามฆ่าผู้อื่น

ตำรวจก็จะออกหมายจับนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมีการจัดกำลังดูแลความปลอดภัยของทั้งแม่แล้วก็ลูก